คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกครั้งแรกที่ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านนี้
เดินออกจากการประชุมคณะรัฐมนตรีมา
ส่งสัญญาณเรื่องการยุบสภาชัดเจนที่สุด
ท่านพูดถึงกรอบเวลาเลย ยุบแน่ เดือนมีนาคมนี้
และจะเลือกตั้งเดือนพฤษภาคม ท่านบอกด้วยไม่ได้ถ่วงเลยเวลาอะไรนะ นะครับ

ก็กำหนดไว้ตามที่ทางใครอะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้เวลากรอบเวลา

เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งให้เรียบร้อยนะ
ผมอยากจะโค้ดคำพูดอีกช่วงหนึ่ง
อีกห่วงหนึ่งของท่านนายก ให้ประชาชนได้ฟัง
ผมก็จะยุบของผมก็ประมาณนั้น
บอกว่ามีนาคมก็มีนาคมบอกให้ทันพฤษภาคม
สอดคล้องกันและให้สอสอมีเวลาหายอกหายใจ
นายกไม่ได้ต้องการไปถ่วงอะไร

ไม่ว่ายุบหรือไม่ยุบคณะรัฐมนตรีก็ประชุมเหมือนเดิม
และต้องรักษาการจนกว่ามีรัฐบาลใหม่
แต่มันมีกติกาหลายอย่างทำได้ไม่ได้
ซึ่งวันนี้ชี้แจงในห้องประชุมไปแล้ว
หมายถึงห้องประชุมคณะรัฐมนตรี
นี่คือท่าทีชัดเจนที่สุดจากนายกรัฐมนตรีครับ